ไปดูดราม่าเรื่องนี้คุณผู้ชมคะเกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจสองนายค่ะ
ไปจับกลุ่มชายต่างชาติที่กำลังสูบบารากูอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็หลบหนีขณะที่นำตัวไปบันทึกการจับกลุ่มด้วยนะคะ
ล่าสุดผู้ชายสองคนนี้ก็กลับมาแล้วมาแจ้งความดำเนินคดีคนจับค่ะ
โดยอ้างบอกว่าไม่สวมชุดตำรวจทำให้เขาไม่รู้ว่าตำรวจจริงหรือตำรวจปลอม

นี่เป็นภาพวงจรปิดตอนที่นายอับดุลกานิบินอับดุลมานับอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นสัญชาติมาเลเซียนะคะถูกชายสองคนนะคะ
คุมตัวที่หน้าบ้านพักในอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
แล้วก็ยึดเตาบารกูชุดหนึ่ง คนในครอบครัวที่อยู่ในที่ตรงนั้นเนี่ย
ก็พยายามพูดคุยกับผู้ชายทั้งสองคนนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกพาตัวขึ้นรถกระบะ
ขับออกจากจุดนี้ไป หลังจากนั้นทราบว่า ฮะ
ชายทั้งสองคนนี้ก็คือดาบตำรวจประวิทย์สังกัดตำรวจท่องเที่ยว
และดาบตำรวจจารุวิทย์สังกัดตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหกนะคะ
ก็เลยเข้าจับกลุ่มกำลังเตรียมตัวนำไปบันทึกที่สำนักงานตำรวจท่องเที่ยว
ถนนกาญจนวิทย์ระหว่างทางผู้ถูกจับกุม
ก็กระโดดลงจากรถหลบหนีนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนวันที่สิบเก้าตุลาคมนะคะ
ครับ ล่าสุดค่ะนายอับดุลกับนางสาววรารัตน์ภรรยาชาวไทย
พร้อมด้วยนายพงศธรหรือในทนายอาร์มเนี่ยค่ะ
ก็นำหลักฐานไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพสะดาว
ให้ดำเนินคดีกับตำรวจสองนายที่เข้าจับกลุ่มตัวนายอับดุล
โดยบอกว่าเป็นการจับกลุ่มโดยมิชอบเนื่องจากไม่ได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่
แล้วไม่แจ้งสิทธิ์ให้กับผู้ถูกจับกลุ่มส่วนที่กระโดดรถเนี่ย
เนื่องจากไม่มั่นใจว่าทั้งสองคนที่จับกุมเขาเนี่ยเป็นตำรวจจริงหรือไม่ค่ะ
บุคคลที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยมีการ ไม่ได้สวมเครื่องแบบ
ไม่ได้แสดงตัวนะครับพร้อมทั้งมีการฉุดกระชากลากตัวขึ้นไปบนรถ
โดยไม่แจ้งอะไรเลย ตัวภรรยาเองมารอ สามีตัวเองที่โรงพักสะเดาด้วยซ้ำไป
เพราะว่าพร้อมที่จะดำเนินการหากมันมีการกระทำความผิดใดๆ
แต่ปรากฏว่าตัวสามีเองไม่ได้เดินทางมาที่โรงพัก จึงเกิดเป็นคำถามอีกครับว่า
เมื่อมีการจับกลุ่มแล้วเนี่ยเอาตัวสามีเขาไปไว้ที่ไหน
ซึ่งเป็นการผิดกระบวนการทางกระบวนการยุติธรรมอย่างมาก
จึงเป็นการตั้งคำถามว่าเขาถูกละเมิดหรือถูกการเรียกรับเงินอะไรหรือเปล่า
ภรรยาชาวไทยเนี่ยนะคะยังได้นำคลิปเสียงที่เพื่อนของสามี
คุยกับนักการเมืองท้องถิ่นรายหนึ่งแล้วในนั้นเนี่ยมีการระบุบอกว่า
ให้จ่ายเงิน ห้าพัน บาทเพื่อจบคดีคลิปเสียงเนี้ยเธอก็ส่งให้ตำรวจด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนบารากูหรือบุหรี่อาหรับ กระทรวงพาณิชย์นั้นเคยประกาศเป็นสินค้าต้องห้ามคู่กับบุหรี่ไฟฟ้า
ซึ่งผู้ที่ครอบครองผู้นำเข้าหรือผู้ค้าล้วนมีความผิดตามแต่ละการกระทำนะคะ
ถ้าครอบครองต้องโทษปรับ สิบ เท่าจากราคา
ส่วนสูบในเขตปลอดบุหรี่ก็อาจจะถูกปรับ สองพัน บาท
แต่ถ้าสูบสร้างความรำคาญให้ผู้อื่นอาจมีโทษจำคุกหนึ่งเดือนค่ะ
ดาบตำรวจประวิทย์หนึ่งในสองผู้จับกลุ่มวันนี้ได้ชี้แจงผ่านสื่อค่ะ
บอกว่าได้รับแจ้งก็เลยเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบความผิดซึ่งหน้าจึงจับกลุ่ม
ส่วนที่ไม่แจ้งชื่อยศหน่วยงานนั้นไม่เป็นความจริง
ยืนยันว่าตอนแสดงตัวตอนจับเนี่ยแสดงตัวนะคะ
และผู้ถูกคุมตัวยังพบประวัติคดีที่มาเลเซียด้วย อาทิคดีฉ้อโกง คดีเกี่ยวกับทรัพย์สิน และคดีนำพาบุคคลเข้าราชอาณาจักรค่ะ